แต่ขอเลยว่าอย่าจบด้วยความหัวร้อน
อย่าใช้อาวุธแม้ว่าจะเอามาขู่กัน
แต่ถ้าคุณระงับยับยั้งใจไม่อยู่

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ

คุยกันดีๆใส่ถนนร่วมกัน
นิสัยบ่ดีแฮงค่ะ
ดีที่ยังมีคนห้ามปรามจนกระทั่ง
สงบสติอารมณ์ได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะคลิปนี้คือความยาวแค่สิบสามวินาทีนะ
ไม่รู้ว่าทั้งสองฝ่ายมีเรื่องอะไรกันมาก่อน

พร้อมกับมีดดาบยาวเอามาข่มขู่
ทำท่าเหมือนจะฟันคนที่ขี่รถจักรยานยนต์

คู่กรณีนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้
ในกลุ่มชุมชนคนรักบ่อวินนะครับ

ขณะที่เขาขี่รถจักรยานยนต์มาบนถนน

รถกระบะก็บีบแตร่ไล่เขาอยู่ได้
แล้วก็มาขับเบียดรถของเขาอยู่ได้นะฮะ

เพราะเห็นว่าคนแบบนี้เป็นบุคคลอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่น

บอกเราไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น
แล้วก็นี่เราก็ฟังจากทางด้านของคนขี่รถจักรยานยนต์อย่างเดียว
ที่เขาเอาคลิปมาโพสต์แล้วก็เขียนข้อความไว้

เข้ามาเขียนข้อความชี้แจง
บอกว่าฝ่ายรถจักรยานยนต์นั่นแหละฮะ

ขี่ข้ามเลนเบียดเลนเข้ามา

เขาก็เลยบีบแตร่เตือนไปสองครั้ง

แต่กลับถูกคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ตะโกนด่ายกมือยกนิ้วให้ของลับ
แล้วก็ยังด่าถึงบีดามารดา
จนทำให้เขาเองเขาบอกฟิลขาดเลย

แล้วก็เอามีดลงมาขู่รถจักรยานยนต์นะครับ
ยืนยันว่าตัวเขาเองไม่ได้เป็นบุคคลอันตราย
รับผิดที่หัวร้อนเอาอาวุธลงมาด้วยนะฮะ
แล้วก็ได้แจ้งให้ฝ่ายบุคคลของโรงงานที่ทำงาน

คือไปชี้แจงกับที่ทำงานด้วยเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ก็อยากจะชี้แจงกับโลกโซเชียลด้วยนะครับ

แต่อย่างหนึ่งครับด้วยความเคารพครับ
ไอ้มีดดาบยาวไม่ใช่อุปกรณ์ประจำรถ

พอมันมีติดรถแล้วพอใจร้อนแล้วเป็นอย่างนี้ไง